ทุกผู้ชมครับมีพ่อค้าลอตเตอรี่อยู่ที่ชนบุรีเนี่ยคุณลุงวิเชียนนะฮะ
แกบอกเข่าสุดแทบเป็นลม มีลอตเตอรี่ที่จะเอาไว้ขายในงวดนี้นี่แหละ
ชุดนี้นะฮะเผื่อใครพบเห็นนะฮะแกถ่ายรูปเอาไว้เจ็ดสิบใบ
ถ้าขายใบละแปดสิบนี่ก็ห้าพันหกนะ แกวางเอาไว้หน้าบ้าน
แล้วเมียคิดว่าของเก่า ของงวดที่แล้วทิ้งขยะไปเลยฮะ
แกบอกปกติวางไว้แถวเนี้ยแถวหน้าบ้านตรงเนี้ยอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้วางปกติหรอก
อยู่ที่หมู่บ้านมณีแก้วตะบนแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี นี่
วันนี้ไปที่สพแสนศุกร์ฮะไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าเผื่อใครพบเห็นลอตเตอรี่เนี่ยยังไงช่วยเอามาคืนหน่อย
ลุงวิเชียนบอกว่าเย็นยี่สิบแปดมิถุนายน
ก็คือเย็นเมื่อวานนี้ วางลอตเตอรี่เอาไว้หน้าบ้าน
มันเหลืออยู่เจ็ดสิบใบจะเอาไว้ขายต่อนี่นะแล้วลืมเก็บ
ทีนี้ภรรยาเนี่ยมาเห็นเข้านึกว่าเป็นของงวดเก่า
ก็เลยทิ้งถังขยะไปเลยฮะนี่ทิ้งไปหมดเลย
พอนึกได้ว่าเอ้าลืมลอตเตอรี่ไว้หน้าบ้านออกมาดูหายไปแล้ว
ถามภรรยาว่าลอตเตอรี่ไปไหนภรรยาบอกทิ้งไปแล้ว
เพราะว่าเขามากงมาเก็บไปแล้วรถขยะอะไรพวกนี้นะครับ
ทั้งเงินลงทุนอะไรที่จะขายได้แล้วได้กำไรมันอยู่ในนี้หมด
ถูกทิ้งขยะไปหมดแล้วก็เลยฝากแจ้งหน่อย
เผื่อใครพบเห็นใครเจอยังไงเนี่ยหรือว่าเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลเจอเนี่ย
อยากจะบอกว่าของคุณลุงเขา
พอคุยกับเขาเสร็จเราส่งจดหมายแล้วเราก็เดินเข้าห้องเลยฮะ

ทีนี้แฟนมาแฟนมาถึงเฮ้ยลอตเตอรี่ใครไว้อยู่ตรงนี้
วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ในใจเขาคิดว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่เดือนนี่ว่ะมัน

ถ้าเอาของเก่ามารวมไว้ของใหม่เนี่ยเกิดเอาขายให้ลูกค้า ค่ะ
เป็นของเก่ามันไม่ดีทั้งสองฝ่ายเลยใช่ไหมฮะ

พี่มีอะไรอยากจะบอกถึงคนที่เขาอาจจะ
คือตอนนี้ผมขอวอนเลยจริงๆฮะขอมาคืนด้วยครับ
ส่วนนี้คือกำไรทั้งหมดเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ขายเลยเจ็ดสิบใบ